ใส่กรงเล็กไว้แล้วคอยดูมันจะมาอีกไหม ถ้ามันมากัดกรงเล็กได้ก็แสดงว่าเป็นปอบจริงๆ
แต่คอยดูคืนนี้ก่อนผ่านพ้นไปก่อน
เออไม่มีอะไรมาแล้ววันนี้
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วค่ะ แต่ว่า
ป้าก็หวาดเสียวนะป้าก็กลัวกลัวอยู่
ไอ้สิ่งมันมองไม่เห็นเนาะของมูนี่
ใครจะไปรู้ว่ามันจะมาตอนไหน เวลาเราหลับเรานอนมันก็จะมาก็ได้
มันก็ไม่มีอะไรเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
ไก่ตายไปตั้งเยอะแล้วเราคิดว่าจะเลี้ยงใหม่เข็ดไหมคะ?
ไม่เข็ดค่ะ จะเลี้ยงอีก
ตอนนี้จะเลี้ยงเยอะกว่าเก่า สักยี่สิบตัวค่ะ
เพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยจะได้มีเสริมรายได้ไง
แล้ว การป้องกันล่ะคะ คิดว่าถ้าจะมีตัวประหลาดประหลาดอะไรเข้ามากินอีก อืม
จะทำเล้าให้มันใหม่ แล้วจะทำให้แข็งแรงกว่านี้อีก
เอาเหล็กอย่างดีไรก็จะเดินมาดูบ่อยๆ
เวลากลางค่ำกลางคืนได้ยินเสียงอะไรป้าก็จะลองเดินมาดู
ว่ามันจะมีเหตุการณ์อย่างที่คาดไม่ถึงไหม
ตรงนี้จะก่อปูนขึ้นทำให้มันชิดกว่าเก่า
เพราะว่าเรากลัวมันอันตรายอีก
มันไม่รู้ตัวอะไรมันมันกัดไอ้ตะข่ายลวดป้าได้เลยนี่นะ
มันก็คมคะนะปากมันน่ะ ถ้าเป็นหมามันมันไม่กัดหรอก ครับ
จากภาพที่เราได้ดูนะครับ ภาพนี้ น่าจะเป็นเกิดจากการที่ว่าโดนสัตว์พวก
ตระกูลน่าจะเป็นไอตัวไม่พังพร ก็หรือตัววรนุช
ซึ่งวรนุชเราก็เรียกให้เพาะจริงๆก็คือตัวเฮียนะ
แต่จริงๆว่าสัตว์สองตระกูลนี้เป็นสัตว์ที่จะอยู่ในลักษณะคือ
ที่รกแต่ว่าจะต้องมีน้ำน้ำขังเฉอะแฉะคือไม่ไม่ถึงกับท่วม
สัตว์ทั้งสองอย่างนี้จะอยู่ได้
แต่ตัวตะกรวดนี้จะกินเครื่องใน กินไอ้พวกสัตว์มีชีวิต
โดยเขาจะไม่กินเนื้อเขาจะกินพวกเครื่องในเป็นหลัก
กินไข่กินพวกอวัยวะภายใน
แต่ถ้าไม่มีจริงๆเขาก็ยอมกินตัว
แต่ถ้าทางเลือกได้เขาก็จะพยายามกินที่เครื่องใน
ซึ่งเป็นจุดที่อ่อนไหวแล้วก็ การเปิดการทำลายได้ง่ายโจมตีได้ง่ายที่สุด
สัตว์ที่ปราดเปรียว เป็นตัวที่สามารถว่ายน้ำก็ได้
แล้วก็ชอบกินเนื้อสัตว์กินตัวไข่กินเครื่องในเหมือนกัน
ดังนั้น จากรูปภาพที่ผมดูน่าจะเป็นสิ่งที่สันนิษฐานว่า
จะเกิดจากสัตว์สองชนิดนี้ไม่น่าจะใช่ ตามข่าวล่ำลือที่ว่าเป็นผีปอบ
หรือว่าเป็นพวกนะเป็นพวกสิ่งที่เรามองไม่เห็น
พวกสัตว์พวกนี้อยู่ บางครั้งก็เห็นว่าเขากินไก่ที่เจ้าหน้าที่ของเราได้เลี้ยงไว้
ก็มีบ้างที่จะโดนหรือว่าตัวเล็กถ้าเป็นพวกอีกาหรือเหยี่ยว
พวกนี้ก็จะโฉบเอาไปทั้งตัว ส่วนใหญ่จะโฉบแล้วก็ขึ้นไปบนต้นไม้
ก็จะจิกกินพวกทั้งเครื่องในเนื้อแล้วก็เศษซากทิ้งไว้กระดูก
ทางท่านปศุสัตว์เองก็เคยประสบกับเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อนเหมือนกัน ใช่

เป็นเครื่องในไก่ครับ หมั่นตรวจตาดูแล
ถ้าหากว่ามีพบว่าในข้างๆคอกสัตว์มีรูหรือว่ามีหลุม
อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าหนึ่งพวกงูอาจจะเริ่มเจาะเข้ามาทำรัง
ก็คือตัวพังพรนะครับก็เริ่มจะเข้ามาทำรัง
หรือสามก็คือตัววรนุชอาจจะเข้ามาทำรังนะครับ
ดังนั้นทางที่ดีที่สุดต้องทำความสะอาด
แล้วก็คอกควรจะสะอาด สามารถดูแลได้ง่ายนะครับ
ก็เป็นสิ่งที่จะเน้นย้ำได้นะครับในเรื่องความปลอดภัย
แล้วก็การเลี้ยงสัตว์ตรงนี้จะได้รับความที่ สุขภาพสัตว์ที่ดี
แล้วก็ประโยชน์กับเกษตรกรเองครับผม